ฉันคือสิริมงคล
ทิ้งกันไปแล้ว ยังเจ็บไม่พอ
เท่ากับการกลับมาขอยืมเงิน กระซิก กระซิก

คนแบบ สิริ หรือเปล่าคะหมอมีน

คนที่เกิดวันจันทร์นะครับให้ระวังเรื่องของแฟนเก่ากลับเข้ามานะครับ
เพราะว่าแฟนเก่าที่กลับมานั้นอาจจะมีในเรื่องของการยืมเงิน
อาจจะทำให้คุณนั้นเนี่ยเงินไม่พอใช้
และมีปัญหาในเรื่องของการหมุนเงินค่อนข้างสูงครับ

มีโอกาสเช่นกันนะครับที่คุณจะต้องมีการเสียเงินไปให้กับคนในครอบครัว
เพราะว่าคนเหล่านั้นเนี่ยที่เป็นญาติสนิทมิตรสหายนั้น
อาจจะกลับเข้ามาหาเราและมายืมเงินของเราได้นะครับ
เรียกว่าช่วงนี้คนใกล้ตัวอาจจะทำให้เรามีปัญหาได้ครับ
แง่แง่แบบนี้คนเกิดวันอื่นๆก็สบายเลยสิคะ
ก็ไม่เสมอไปนะครับสิริอย่างคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ย
ก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะครับที่คนจะเข้ามาขอยืมเงินคุณ

เพราะว่าอาจจะเสียเพื่อนได้เรียกว่าในช่วงนี้นั้น
มีโอกาสที่เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดครับ